มีเรื่องมาฝากเตือนสำหรับคนขับรถขับรานะคะ
ระวังให้ดีแก๊งนี้มันมาอีกแล้วนะคะมันคัมแบ็คอีกแล้วค่ะ
แกล้งเบียดก่อนแกล้งเบียดแล้วให้อีกคันหนึ่งชนค่ะ
พอชนเสร็จปุ๊บลงไปเลยค่ะตบทรัพย์ค่ะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่น้องแคร์สระบุรีมีคลิปให้ดูเชิญค่ะ
ตังค์ขนาดตังค์จะซื้อกล้วยหวีละสิบบาทยังไม่มี
เอา เอา โอ้ย
เหมือนในพวกตบ อันไหน

ชัยภูมินะ
ไม่คันไหนคันไหนมันผิดเมื่อกี้ เหมือนในคัน
ไอ้คันไอ้คันข้างหลังหักรถหักชน มีกล้อง
คือพี่พลเมืองดีที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขารู้แล้วแหละ
ว่าอีแก๊งนี้เข้ามากันเป็นขบวนการอีกแล้ว ลักษณะเหมือนเดิมเลยครับ
เบียดชนตบทรัพย์นะคะ คุณผู้ชมภาพมัน มันมืดเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
อธิบายภาพหน่อยนะคะคือแท็กซี่สีส้มเนี่ย
ทำหน้าที่ขับจี้ท้ายก่อนแล้วก็ตบไฟไล่เหยื่อ
เหยื่อเนี่ยขับอยู่เลนขวาหลังจากนั้นเหยื่อเปลี่ยนเลน
ถูกค่ะเปลี่ยนเลนจะมาเป็นเลนซ้ายรถกระบะอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ
ก็เริ่มและปฏิบัติการเร่งเครื่องขึ้นไปอืม
เพื่อมาให้รถเหยื่อเนี่ยชนหน้ารถของเขา อ่า
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องค่ะคุณผู้ชมพลเมืองดีนำคลิปนี้ไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม
ช่างโพสต์กลุ่มนี้ด้วยนะควายหลุดถนนนะครับ
พร้อมกับเขียนให้รายละเอียดบอกว่าฝากเตือนคนที่ขับรถกลางคืนด้วย
ต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยสำหรับท่านที่ขับรถคนเดียวนะคะ
ทีนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนไหนอย่างไรนะเล่าให้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุปักหมุดให้ค่ะปักหมุดให้นะคะ
บนถนนพะหนโยธินช่วงก่อนถึงหนองแคสระบุรี
พลเมืองดีค่ะก็คือเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาเห็นท่าไม่ดีแล้วแหละ
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปสังเกตการณ์แล้วก็บอกตะโกนดังๆว่ามีกล้องหน้ารถนะ
ถ้าใครจะใช้เป็นหลักฐานก็ได้นะทำให้คนขับรถกระบะคันที่ไปชนรถของเหยื่อเนี่ย
หันมาพูดใส่อารมณ์เลยเกรี้ยวกราดทันที มึงมีปัญหาอะไรกับกูไหม
ทางพลเมืองดีก็เลยบอกว่าอ๋อผมผมว่างนะพี่
คืนนี้ผมว่างทั้งวันไปคุยกันที่โรงพักได้นะแต่ปรากฏว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย
มันไม่ยอมไปโรงพักค่ะน้องผู้เสียหายก็ ไม่ยอมเอาเรื่องด้วย
น้องผู้เสียหายที่ถูกรถกระบะเนี่ยขับเบียดชนก็ไม่เอาเรื่องด้วย
ขนาดว่าพลเมืองดีจะให้คลิปซึ่งเป็นกล้องหน้ารถเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไปแจ้งความนะ
เขาบอกไม่เป็นไรไม่อยากเอาเรื่องก็เลยปล่อยให้มิจฉาชีพขับรถออกไปนะคะ
พลเมืองดีบอกว่าไม่ใช้ใช่ไหมคลิปกันเดี๋ยวใช้เอง
ก็เลยเอาคลิปนี้แหละค่ะมาโพสต์เตือนภัยให้กับคนขับรถขับราระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ช่วงช่วงนี้คือไอ้แก๊งนี้มันออกอารวาสนะคะ
แถวหินกองหนองแคร์ในจังหวัดสระบุรี
ก็เป็นแก๊งเดิมพฤติกรรมก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ
อืมต้องจับให้ได้นะถ้าเจอตัวแล้วนะครับ ใช่